ฝนถล่มน้ำท่วมกรุงรัวโพสต์จนติดเทรนด์
คุณผู้ชมที่ยังไม่ออกจากบ้าน ลองชะโงกดูหน้าบ้านหน่อยครับน้ำท่วมไหม
สำหรับคุณผู้ชมที่เดินทางอยู่แล้วดูผ่านโทรศัพท์มือถือ
ว่าคุณอยู่ที่ไหนน้ำท่วมหรือเปล่า
อาจารย์ครับ อาจารย์มาน้ำท่วมไหมครับ
ไม่ท่วมอาจารย์โชคดี

อ่านะครับน้ำ ไม่ท่วมนะไม่ อ๋อ
ดอนไงดอน ดอนที่สูงนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้น้ำมันท่วมเพราะว่าฝนมันตกหนักตก
ตกไม่หยุดตกไม่ขาดเม็ด
ชาวบ้านเขาเรียกแบบนี้ตกไม่ขาดเม็ด
ผู้ว่าชัดชาติเมื่อคืนปาดเหงื่อเลยนะครับ
ไปดูหลายที่เลยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
นั่งรถไปตรวจสอบสภาพน้ำท่วม
ตามถนนต่างๆไล่ไปเลยจากจุดที่ท่วมนะครับเมื่อไหร่ก็ท่วมรัชดาภิเษก
มุ่งหน้าแยกอโศกแล้วก็เลี้ยวไปถนนเพชรบุรีนะครับไปย่านสุขุมวิท
ดอมก็บอกไปแล้วว่าเมื่อเช้าน้ำยังท่วมขังอยู่เลยนะฮะตลอดทางน้ำท่วมท่วมไปถึงเนี่ยค่ะ
เสมอทางเท้าเนี่ย ท่านผู้ว่ายอมรับว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับหนักจริงๆ โอ้โห
ดอมบอกเกินเก้าสิบมิลลิเมตรก็ตกหนักแล้วใช่ไหม
แถวสะพานสูงนี่ร้อยสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตร นั่นน่ะนั่นน่ะนะฮะ
หลายจุดยังมีปัญหาอยู่เพราะเครื่องสูบน้ำเสียอย่าอย่าเพิ่งด่า
เครื่องสูบน้ำเสียเพราะขยะไปอุดตันใครทิ้งขยะ

พวกเรานี่แหละ พวกเราเนี่ยทิ้งขยะนะครับ
และระหว่างสำรวจน้ำท่วมไปคุณชัชชาติเนี่ย
ไปเจอคนยืนรออยู่บนทางเท้า

คุณชัชชาติลดกระจกลองถามประชาชนดูด้วยว่า

คนรอรถกันเต็มเลยครับเนี่ย เป็นห่วงมันนะเนี่ย สวัสดีครับ
รอรถเหรอเนี่ย ไปไหนอะ
ขึ้นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลอง เฮ้ยข้างหลังขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม ขึ้นได้มันเปียกครับ มันเปียกนะ มันเปียกฝนตกอะ
แล้วรอรถอะไรเนี่ย ต้องรออีกแป๊บนึงข้างหลังมันเปียกอะ
นั่งยาก เป็นกำลังใจให้นะ โอ้สงสารมากนะครับ
เอ้ย ฝนตกแบบนี้รอแท็กซี่เมื่อไหร่จะมาเนี่ย มาก็เต็ม โอ้คุณชัชชาตินั่งรถตรวจน้ำท่วมไปเรื่อย ค่ะ อืมโอ้ยไม่มีทาง ค่ะ
ไปอีกหลายจุดนะครับเกือบทุกพื้นที่ท่วมสูงหมด
ที่ถนนเพชรบุรีเนี่ยนะเจอน้ำท่วมสูงเกือบมิดล้อเลยคุณผู้ชม
ถนนเนี่ยกลายเป็นคลองหลายคนบอกว่า
อะไรนะถนนใส่ชื่อคลองไปข้างหน้า
เส้นทางที่สำรวจไปไปเจอประชาชนยืนหลบฝน
ยืนรอน้ำลงอยู่ตลอดทาง
คุณชัชชาติก็ให้กำลังใจคนไปตลอดทางเหมือนกัน
ระหว่างทางยังมีกวักมือนะคนคนหนึ่งนะ
มามามาขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวไปปากซอยด้วยกัน
นี่ นี่ ฮะ
คือใครขึ้นได้ก็ช่วยไปนะครับถ้าทนเปียกได้เพราะว่าข้างหลังมันเปียก
จากเพชรบุรีครับคุณผู้ชมครับคุณชัชชาตินั่งสำรวจไปถึงย่านห้วยขวาง
ตรงนี้พีคเพราะตรงนี้ปัญหาขยะเยอะมันอุดตันท่อระบายน้ำ
ทำให้น้ำลงช้าแถวนั้นมันตลาดเยอะด้วยหรือเปล่าค้าไม่ค้าก็
ก็ไม่อยากจะว่านะแต่ว่าบางทีก็เอาขยะไป ก็ธรรมดานะครับที่ชุมชนนะครับ
ขยะมันก็เยอะมีเจ้าหน้าที่เร่งสูบน้ำลงท่ออยู่
ก็ทำให้ระดับน้ำมันค่อยลดค่อยลดแต่ลดช้าแหละฝนมันตกต่อเนื่องนะครับ
ในไลฟ์เนี่ยคุณชัดชาติสั่งการผ่านเลยนะ
บอกเจ้าหน้าที่เทศกิจคุณเอารถออกเดี๋ยวนี้
ออกไปรับประชาชนที่เขาติดค้างอยู่ตามท้องถนน
พอดึกปั๊บรถเมย์น้อยมอเตอร์ไซค์ไม่วิ่ง
รถไฟฟ้าก็หยุดให้บริการแล้ว
สั่งให้เทศกิจโอ้โหคุณผู้ชม
สั่งเทศกิจว่าไงรู้ไหม คุณออกไปรับคนเนี่ยที่ติดค้างอยู่ส่งถึงบ้านให้ครบทุกคนนะ นะฮะอะ บอกว่าโอ้โห
ก็เป็นการบริหารจัดการในวันที่ฝนตกหนักจริงครับ